วันนี้ข่าวแรกไปดูหน่อยเพราะว่าเมื่อคืนเป็นคืนแรก
ที่คุณใบเตยกับดีเจแมนเนี่ยนะครับต้องอยู่ในเรือนจำเป็นคืนแรกนะครับ
ก็ตามธรรมเนียม นักข่าวต้องไปดูหน่อยไปสังเกตหน่อยว่า อาการเป็นยังไง

คือคุณใบเตยนี่เครียดเล็กน้อยนะครับรายงานออกมานะครับ
แต่เธอนอนไม่หลับไม่กินข้าวส่วนดีเจแมนไม่เครียดนะครับ
หลับได้แล้วก็กินอาหารได้ ล่าสุดนะครับครอบครัวรีบไปเยี่ยมนะครับ
แต่ว่ากรมราชธรรมก็ไม่อนุญาตให้เยี่ยมเพราะว่าอยู่ในช่วงกักโรคครับ
ทุกคนต้องเป็นแบบนี้ส่วนของใช้ส่วนตัวเนี่ยก็ต้องสั่งจากกรมราชทัณฑ์ก่อน
นายสิทธิสุธีวงศ์นะครับรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์แล้วท่านก็เป็นโฆษกของกรมราชทัณฑ์ด้วยเปิดเผยบอกว่า
หลังจากทันทสถานหญิงกลางและเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร
รับตัวนายพัฒนพล นายพัฒนพลกุญชรหรือว่าดีเจแมนนะครับ
และนางสาวสุธีวันกุญชรหรือว่าทวีสินนะครับหรือใบเตยนั่นแหละ
กับพวกรวมหกคนผู้ต้องหาคดีแชร์ลูกโซ่ฟอเร็กซ์ทรีดี
ไว้ในการควบคุมแล้วเนี่ย ก็ได้ตรวจสอบจะทำทะเบียนประวัติ
ประเมินสุขภาพเบื้องต้นและส่งตัวเข้าห้องแยกกักโรคผู้ต้องขังรับใหม่
ตามมาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า นะครับเมื่อครบกำหนดแล้วก็จะส่งตัว
เข้าแดนแรกรับต่อไป คุณใบเตยนี่ถูกควบคุมตัวอยู่ในทัณฑสถานหญิงกลางนะครับ
เธอมีอาการเครียดเล็กน้อยนอนไม่หลับแล้วก็ยังไม่กินอาหารแต่ก็ให้ความร่วมมือปฏิบัติตัวตามระเบียบของเรือนจำเป็นอย่างดี สำหรับผู้ต้องขังหญิงที่เข้ามาใหม่อย่างคุณใบเตยนี่จะต้องถูกกักโรคเป็นเวลาสิบวันนะครับแล้วก็จะตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า
ถ้าพบเชื้อก็จะถูกกักตัวต่อจนกว่าจะไม่พบเชื้อ
แต่ถ้าไม่พบเชื้อก็จะถูกนำตัวเข้าสู่แดนแรกรับต่อไป
เขากินอาหารได้นอนหลับไม่มีภาวะเครียด
แล้วก็ปฏิบัติตามระเบียบของเรือนจำ
จะไม่อนุญาตให้ญาติเข้าเยี่ยมครับขณะที่นางพิมพ์แขกุญชรณอายุทยาแม่
และผู้จัดการส่วนตัวของคุณใบเตยก็ไปที่ทันทะสถานหญิงกลาง
ซึ่งเป็นสถานที่คุมตัวคุณใบเตยก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
แต่อย่างใดใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง
แล้วก็ไปยังเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร
ใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีแล้วก็เดินทางกลับ
ตรงจุดนี้คุณผู้ชมครับผู้สื่อข่าวได้สอบถามว่า
ครอบครัวก็บอกว่าไม่สามารถนำของใช้ส่วนตัวไปให้ได้
เนื่องจากต้องสั่งของกรมราชธรรมแล้วก็ยังไม่มีนะครับการเยี่ยมด้วย
ยังอยู่ในระหว่างกักโรคตามระเบียบของกรมราชทัณฑ์ครับ